สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา หลังจากวันนี้ไปนี่คือฤดูฝนของจริง ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยเมฆที่อุ้มฝน ฝนจะเริ่มตกจากวันนี้ไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้าค่ะ
อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมฝนประจำฤดูที่พัดพาเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่และกลายเป็นฝน
วันนี้ฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงต้นสัปดาห์ค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่เกิดฝนได้ตลอดทั้งวันเบาสลับกับหนัก
คลื่นในทะเลอันดามันค่อนข้างสูงประมาณสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่แต่ว่าไปหนักที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิก่อนที่จะเกิดฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว
ดัชนีความร้อนบางพื้นที่พุ่งทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ที่ภูเก็ต ห้าสิบสาม องศา บางนากรุงเทพ ห้าสิบสองจุดเจ็ด องศา และสัตหีบชลบุรี ห้าสิบเอ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะคะ